ครับสมัยนี้ยุคนี้คนเราทะเลาะกันง่าย

เด็กอายุสิบสี่ไปสิบสี่นะไปเคลียร์กันกับคู่อริอายุสิบ

เจอฝั่งอายุสิบเจ็ดเอาปืนยิงแสกหน้าเลย
เฮ้ยเด็กเดี๋ยวนะเด็กสิบสี่กับสิบเจ็ด

นั่นน่ะสิฮะโดนยิงแสกหน้าโชคดี

แต่ว่าในหมวกกันน็อกมันมีเศษสมองกระจายอยู่ในหมวกด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองบุรีรำเลยนะครับ
สันติประชาหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าซอยหลังศาล

เด็กชายวิทยาโดนยิงล้มอยู่ตรงนั้น
ก็มีคนไปเห็นก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลไป

แล้วมีเศษของกระโหลกศีรษะติดอยู่
หมวกกันน็อกกับคราบเลือดนะครับ
อันนี้ก็เป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีเขาบอกว่า

คือเมื่อวานพวกเขา
เขาเรียกว่ากลุ่มสายชิว

เป็นกลุ่มสายชิวชื่อกลุ่มนี้

พีที่เป็นคนเจ็บเนี่ยไปคุยกับใคร

พอมาทราบเรื่องตกใจมากเอาโดนยิงเข้าไปแล้ว
นะฮะเอาฟังเสียงวีที่เป็นเพื่อนคนเจ็บหน่อยครับ
ทีนี้โอ้โหคนเป็นอา
อาชื่อว่าคุณแสงเดือนอายุยี่สิบเอ็ดปี

ขนส่งบุรีรำนะฮะช่วงว่าง

แป๊บนึงหลานว่าเดี๋ยวผมมานะผมไปหาเพื่อนแป๊บนึง

คุณอาคุณอาของพีใช่ไหมตอนนี้

ไม่ได้ชวนอะไรไปเลยแค่ตามเพื่อนไป
ก็เพิ่งออกจากหนูไปแค่แป๊บเดียว

เมื่อคืนเมื่อคืนยังเรายังไม่รู้
ข้อมูลว่าใครเป็นคนทำแต่ล่าสุดนะฮะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำตามไปจับกลุ่ม

โน้ตอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนี่ครับ
ผู้ก่อเหตุไปอยู่ที่บ้านพักในชุมชนหน้าสถานีรถไฟบุรีรำครับ
เขาก็สารภาพเขาว่าเขาขับคันนี้แหละไปก่อเหตุ
แล้วก็เสื้อผ้าสวมใส่ที่ใช้ในการก่อเหตุรวมทั้งปืนปากกา

สาเหตุที่ผมทะเลาะกันกับพีที่มีการยิงกันเป็นความบาดหมางกันในอดีต
คุณผู้ชมอายุสิบสี่กับสิบเจ็ดนะมีความบาดหมางในอดีต
เดี๋ยวนะบาดหมางในอดีตนี่คือกี่ปีแล้วคะ?

สุดท้ายเมื่อคืนนัดเคลียร์กันเจรจากันนะฮะ
ก็ทางด้านของคนเจ็บเขาก็มา
แล้วก็นัดเจอกันที่สารากลางหลังเก่า

ก็เลยเอาปืนไทยประดิษฐ์ปืนปากกาจุดสามแปดเนี่ย

ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ติดตามมานะฮะ

ไปโดนเข้าที่น้องพีเขาขับรถขี่รถไล่กันก่อนนะ
หลังก่อเหตุว่ายิงเข้าไปแล้วตัวเองก็หลบหนีไป

คุณผู้ชมครับโน้ตเด็กชายอายุสิบเจ็ดโดนข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวจะสอบปากคำทุกคนพยานแวดล้อมทั้งหมดก่อนนะฮะ
ว่าสิ่งที่เขาบาดหมางกันบาดหมางกันตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เหมือนที่คุณปุ้ยถามแล้วทำไมต้องมาเคลียร์กันถึงขั้นกลับมายิงหัวกันแบบนี้
แต่ล่าสุดโดนข้อหาหนักเลยก็ถือว่าหมดอนาคตเลยนะครับ